วันนี้ค่ะความฝันของใครหลายคนคือการไปท่องเที่ยวทั่วโลก

หน้าหนาวแบบนี้ก็เลยมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยมาแนะนำกัน
เพราะว่าเราสามารถไปสัมผัสความหนาวเย็นได้ทั่วเลย
ประเทศไทยของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะแยะมากมาย
วันนี้ตลอดข่าวของเรารวบรวมมาฝากจะมีที่ไหนอย่างไรบ้างไปดูกันจ้า
มาเริ่มต้นกันที่แรกจะพาแอวเหนือเยือนถิ่นล้านนากันถึง
จังหวัดแม่ฮ่องสอนกับหมู่บ้านเล็ก
ที่แวดล้อมไปด้วยวิวสุดอลังการ
และวิถีชีวิตที่น่าประทับใจ
นั่นก็คือบ้านจาโบอำเภอปางมะผ้า
หมู่บ้านของชนเผ่าลาหูหรือมูเซอร์ดำค่ะ
ที่อพยพกันมาตั้งรกรากบนยอดดอยแห่งนี้มานานหลายสิบปีแล้ว
แต่ยังคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมของชนเผ่าที่สวยงาม
พร้อมให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสค่ะ
และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการตื่นเช้าไปชมทะเลหมอก
ซึ่งที่บ้านจาโบแห่งนี้ก็มีจุดชมวิวที่เรียกว่าภูผาหมอก
วิวก็จะอลังการแบบนี้ เรียกว่าหันไปมุมไหนก็สวย
สวยแบบสามร้อยหกสิบองศาสวยจนไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยล่ะค่ะ
ไปต่อกันที่จังหวัดตากกับน้ำตกทีลอซู น้ำตกที่สวยอันดับหนึ่งในประเทศไทย
แถมยังยิ่งใหญ่ติดอันดับหนึ่งในหกของเอเชีย และก็ยังสวยติดอันดับโลกอีกด้วย
แต่การเดินทางอาจจะลำบากสักนิดนึงค่ะ เพราะเราจะต้องล่องแพผ่านเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง
ไปตามลำน้ำแม่กลอง ซึ่งอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ น้ำตกสายรุ้ง
เป็นน้ำตกหินปูนที่มีปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำเหนือน้ำตกแบบนี้ค่ะ จากนั้นเดินทางกันต่อไปเรื่อยๆ
เราก็จะมาเจอกับพระเอกของเรา น้ำตกทีลอซู ซึ่งน้ำตกนี้มีความสูงถึง สามร้อย เมตรค่ะ
และที่สำคัญที่นี่ยังโอบล้อมไปด้วยป่าและก็ขุนเขา แม้การเดินทางเข้ามาจะต้องใช้เวลานานไม่ต่ำกว่า สาม ชั่วโมง
แต่เมื่อมาถึงแล้วรับรองได้เลยว่า คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปอย่างแน่นอนค่ะ ใครว่าทะเลต้องไปแต่หน้าร้อนเท่านั้น
บอกเลยว่าไม่จริงค่ะเพราะทะเลในหน้าหนาวนั้นก็สวยไม่แพ้กันเลยทีเดียว
เหมือนอย่างที่นี่เกาะกูดจังหวัดตราด เกาะกูดจังหวัดตราดเป็นเกาะที่ใหญ่อันดับสี่ของไทย
ที่เกาะกูดนี้มีหาดรอบๆที่สวยงาม อย่างหาดที่มีทรายละเอียดที่สุดที่ต้องมาเช็คอินให้ได้
นั่นก็คือ หาดคลองเจ้า เป็นหาดขึ้นชื่อของเกาะกูดค่ะ แต่หาดของเกาะกูดก็มีความสวยงาม และมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป
แต่ถ้าหากใครอยากจะชมพระอาทิตย์ตกดินขอแนะนำหาดตะเภาค่ะ เพราะเป็นหนึ่งในหาดที่เราจะได้ชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดของเกาะกูดเช่นกันค่ะ
เอาใจสายบุญที่ชอบไหว้พระและเที่ยวธรรมชาติกันหน่อย กับความงดงามของธรรมชาติที่ประสานกับงานสถาปัตยกรรมแบบล้านนาอย่างลงตัว ที่วัดพระธาตุดอยพระชานอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาที่มีบันไดถึง หกร้อยสี่สิบ ขั้น โอบล้อมด้วยวิวสวยๆของธรรมชาติแบบนี้
วิหารสมเด็จองค์ปฐมเป็นวิหารที่สร้างด้วยงานลายปูนปั้นที่ปั้นด้วยมือทั้งหลัง
ซึ่งภายในเป็นที่ประดิษฐานของสมเด็จองค์ปฐมพระประธานปางสมาธิในซุ้มเรือนแก้วแบบล้านนา
จนเกิดเป็นรูปปั้นแม่ย่าสุมาลีในชุดสีม่วงที่เต็มไปด้วยผ้าแพร
และพวงมาลัยที่ไม่ว่าใครมาถึงก็ต้องมากราบไหว้เพื่อขอโชคขอลาภค่ะ
และนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวรับลมหนาวที่ตลอดข่าวของเรามาแนะนำในวันนี้ค่ะ
หนาวนี้ใครยังไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน ลองแบกเป้แล้วตามรอยสถานที่เที่ยวของเราไปดูสิคะ
นี่ มีเวลาก็ไปกันเถอะบอกตรงไปเมืองไทยยังไม่ทั่วเลย
ใช่ค่ะเที่ยวเมืองไทยกันนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าปลายปีแบบนี้สถานที่ท่องเที่ยวสวยที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวเนี่ยมีอีกเพียบเลย
อยากให้คุณผู้ชมไปสัมผัสกับความหนาวเย็นไปพร้อมกันจ้า